จนมันเป็นกระแสบางคนก็ซื้อเพื่อลงทุน
ไปเลยบางคนก็ปลูกเพื่อขายกันไปเลย
วันนี้นะคะก็เลยนำข้อมูลที่น่าสนใจเกี่ยวกับต้นไม้ราคาหลักล้าน
มาให้คุณผู้ชมได้ดูกันว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
ถ้าอยากจะรู้ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์

สานี่เราไม่ต้องรอถูกลอตเตอรี่แล้วนะ
เราซื้อต้นไม้ใช่ไหมมาขายเราจะได้รวยใช่ไหม
เราไปขโมยต้นไม้ดีกว่า โอ้ยได้

ไปดูค่ะคุณผู้ชมข้อมูลจากทันข่าวการตลาดทูเดย์นะคะบอก
ว่าต้นไม้ราคาหลักล้านเนี่ยตอนนี้มีมากมายหลายต้น

เริ่มที่ต้นนี้ฟิโลเดนรอนคองโก้เหลืองด่าง
เขามีย่อยไปอีกนะจะเป็นฟิโลก็จริงแต่มันก็จะ
ของมันไปแบบสีด่างสีอะไรแบบนั้น

คือว่าฟิโลเนี่ยมันก็จะเป็นชื่อสายพันธุ์ตระกูล
มันก็จะมีแตกแยกสายพันธุ์นั่นนี่นู่นออกไปมากมาย
ติดอันดับเยอะด้วยนะฟิโลเนี่ยนะคะ
คือถิ่นกำเนิดมาจากอเมริกาใต้เลย
จริงแล้วชื่อของมันเป็นภาษากรีกมาจากคำว่า
ฟิโลแปลว่ารักและเดนดรอนแปลว่าต้นไม้
ชอบที่จะอาศัยอยู่ตามต้นไม้ใหญ่
ลักษณะใบของมันค่อนข้างยาว

โคนเนี่ยเป็นหัวใจขอบเรียบนะคะ
แถมใบเนี่ยหนาคล้ายกับแผ่นหนังเกลี้ยงเป็นมัน

ราคาเนี่ยมีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักพันนะคะ
แต่ว่าใบที่มีสีเหลืองด่างจะหายากราคาแพง
นับเป็นใบใบหนึ่งสองหมื่นบาท
เพราะฉะนั้นต้นหนึ่งกี่ใบคุณนับไป
บางต้นสูงถึงหนึ่งแสนสี่หมื่นบาทเลยทีเดียว

ไปดูอันดับสี่ค่ะคืออีพีมาเบิล
เรียกกันง่ายว่าเป็นอีพี่นี่แหละอีพี่ด่าง
ที่ว่าอีพีด่างแบบนี้นะคะนิยมเหมือนกันด้วยลักษณะของมันก็คือจะเป็นใบฉีกมีฉลุนิดนึง
สีดังแบบนี้เขาบอกยิ่งโตยิ่งสวยคุณดูสิ
ต้องมีหลักให้เขาดิฉันเพิ่งจะเอฟมาใหม่
นั่นไงนั่นไงคุณได้เอฟต้นไม้ราคาหลักล้านนะเนี่ย

ราคาดีอยู่ตอนที่ได้มา โอ้ นะ
ถ้านับเป็นใบนะใบหนึ่งประมาณสามหมื่นถึงห้าหมื่นบาท
เยอะนะต้นหนึ่งกี่ใบคุณดูเอาเพราะฉะนั้นยิ่งโตยิ่งแพงยิ่งสวยด้วย

ฟิโลเดนดรอนก้านส้มด่าง

ใช่ไหมคะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่นิยม
ลักษณะปลายมันแหลมส่วนใบมันก็หนาเงาเหมือนแผ่นหนัง
ส่วนก้านนี่แหละก้านมันจะเป็นก้านสีส้ม

เรียกว่ายอดฮิตยอดนิยมไม่ธรรมดาส่วนใบก็สวยมากเหมือนกัน
ที่ผ่านมานี่นะคะมีการซื้อขายต้นฟิโลก้านส้มทั้งหมดเนี่ยนะ
เท่าที่เขามีข้อมูลนะคือสามสิบสี่ใบ
ใบหนึ่งเนี่ยเกือบห้าหมื่นบาท
ดิฉันคูณมาแล้ว ตกราคาต้นนี้หนึ่งล้านเจ็ดแสนบาท โอ้โต

โอ้โหราคาดีมากเลยทีเดียวนะคุณนะ
มานี่คืออันดับสามนะยังไม่พอเพียงเท่านี้
ไปดูอันดับสองจะแพงกว่านี้อีกนะ
อันดับสองคือพลูฉลุด่างค่ะ

ใช่ค่ะเหมือนแมลงกินแต่จริงมันเป็นพันธุ์ของมัน
กำหนดอยู่ที่อเมริกาใต้นะคะใบก็จะค่อนข้างกว้างหน่อย
แล้วก็จะมีรูเว้ารูแหว่งสลับกันไป
ราคาเนี่ยจริงเริ่มต้นไม่แพง
บางที่ก็ขายหลักสิบเท่านั้นหลักสิบบาทเนี่ยนะคะ
หลักสิบไม่ถึงหลักร้อยแต่ก็ขึ้นอยู่กับความสวยงามของมัน
ยิ่งรูกว้างยิ่งรูเยอะเท่าไหร่ราคาก็ยิ่งสูงมากขึ้นเท่านั้น

เนี่ยมันเป็นสายพันธุ์เดียวกับมันสเตล่าที่เราเรียกกัน
แต่คนไทยก็จะเรียกรวมว่าภูมอนเตลล่าก็เป็นภูเหมือนกัน
ค่ะเป็นชนิดของมันเป็นสายพันธุ์ของมัน
คือราคาเนี่ยเขาก็นับเป็นใบอีกเหมือนกันเวลาเขาไปเพาะปัดปากชำไปปลูกอะไรอย่างนี้นะ

เขาขายใบละแปดสิบบาทอันนั้นลอตเตอรี่

และมาถึงอันดับหนึ่งกันบ้าง
อันดับหนึ่งที่ติดอันดับต้นไม้หลักล้านนั่นก็คือ
โอ้โห นี่

ดูมันโอ้โหมันไม่ได้เป็นรูกลมนะมันแหว่งแบบเป็นริ้วอะ
เป็นริ้วเหมือนใบไม้ฉีกขาดแต่เราจะเห็นที่เป็นต้นไม้ปลอมเยอะนะ
เอามาตกแต่งบ้านแต่พอมันมาเป็นต้นไม้จริงมันจะยิ่งสวยขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะคะ
ลักษณะก็เป็นไม้เลื้อยทอดยาวไปนะคุณผู้ชม
แล้วก็จะมีรอยแฉกที่เป็นฉลุที่มันไม่เหมือนใครนี่แหละ
มีเอกลักษณ์ราคาก็มีตั้งแต่หลักร้อยไปถึงหลักพันก็แล้วแต่เหมือนกันว่าต้นเล็กต้นใหญ่ปลูกนานหรือยัง
แต่ว่าพันธุ์ที่แพงที่สุดหายากที่สุด
ก็คือมอนสเตอรามินมีหลัก
เขาเรียกว่าอะไรมีเพียงสิบต้นเท่านั้นในประเทศไทย

ล่าสุดนี่นะเขามีการประมูลค่ะ

ครับมิ้นท์เนี่ยนะห้าใบประมูลกันโอ้โหดุเดือดมาก
ปิดประมูลไปที่สองล้านสี่แสนบาท
เฮ้ยต้นละสองล้านสี่แสน ห้าใบ
ใบเฉลี่ยคือใบละสี่แสนแปดอะ
ผมจะบอกแบบนี้นะสองล้านเท่าไหร่นะ

น่าจะซื้อรถดิฉันได้สองคัน
ซื้อได้แต่ก็ต้องมีเงินแต่ดิฉันว่ามันก็เป็นความพอใจ
แต่เปรียบเทียบเล่นนะไม่ได้ว่าอะไรนะ
อย่างที่คุณชิสาบอกมันเป็นความชอบของเขาเป็นความพึงพอใจทั้งคนซื้อและคนขายนะจ๊ะ